คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ก็คงต้องพึ่งคุณตำรวจเช่นเดียวกันครับ
เพราะว่ามีคุณลุงอายุ หกสิบสอง ขับรถไปจอดที่ตลาด
จอดรถเสร็จลงมาจากรถสักพักหนึ่งฮะมีกลุ่มคนมาทำร้ายคุณลุง
คุณลุงหกสิบสองนะแล้วเจอแบบนี้ไปดูว่าคุณลุงเจออะไรบ้างครับ
เห็นไหมฮะคุณลุงจะเข้าที่จอดตรงนี้นะซึ่งก่อนหน้านั้นมีคนยืนอยู่
ถ้าดูไม่ทันขอดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง ขอย้อนกลับไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นี่คนยืนอยู่ตรงช่องจอดคุณลุงจะเลี้ยวเข้ามาจอดตรงนี้
ค่ะ อืม คนก็เลยขยับหลบ อ่าเริ่มมองแล้วนะเฮ้ย เริ่มมองทำไมมาจอดตรงนี้
คุณลุงก็ยังไม่รู้นะฮะคุณลุงก็ลงมาปกติเลยลงมาจากรถเปิดประตูมาเปิดท้ายรถ
แล้วก็จะเอาของเนี่ยลงจากรถนี่นะฮะ คนทำงานอะเนาะ
ใช่ลุงเนี่ยเขามากับป้าเมียเขาส่ง ป้าเสร็จลุงก็เอารถมาจอดตรงนี้ ค่ะ
แต่อาจจะไม่ได้จอดตรงช่องสักเท่าไหร่ อ้าว จังหวะนั้นคุณลุงก็เดินไปอ้อมรถออกไปตรงนั้นเสร็จนะฮะ เออ อ๋อ นี่ ๆ ๆ ๆ
ทีนี้ตัดภาพมาอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่าคุณลุงเนี่ยพอกลับมาตรงนี้ เออ
จังหวะนั้นนี่ ฮะเตะตัดขาคุณลุงแล้วแล้วมีคนถีบอุ๊ย โอ๊ย
นั่นผู้หญิงป่ะ เออคล้ายผู้หญิงร่างท้วมๆอะ ลักษณะคล้ายผู้หญิงเหมือนกันนะ
เหมือนมัดผมใช่ไหมรวบผม ดูใหม่ฮะ แล้วก็ยืนชี้ด่า
ลุงมาถึงปั๊บ คือคุณลุงล้มไปแล้วเอามือยันพื้นแล้วลุกขึ้นมาได้ จังหวะนี้แบบ
ทรงตัวขึ้นมาได้เสร็จปั๊บดูจังหวะต่อไปฮะคุณมิ้นคุณผู้ชม
จังหวะนี้เหมือนมีการชี้มือชี้ไม้เสร็จแล้วเอามีคนเข้ามาอีกปั๊บ
เหมือนจะพยายามคุย เคลียร์แล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห โอ๊ย คุณผู้ชมครับ
แล้วคุณลุงล้มทั้งยืน ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ
ก่อนที่จะมีคนเข้ามาห้าม คนที่เข้ามาห้ามนิยามใช่ไหม
มีทั้งชาวบ้านมีทั้งพ่อค้าในตลาดแถวนั้นนี่คือตลาดสดบางใหญ่ครับ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี นนทบุรีอีกแล้วเหรอ?
คือคุณลุงเนี่ยก็เหมือนกับใส่รองเท้าบูทสีดำด้วยนะ ค่ะ
เดินไปทำธุระเสร็จที่ตลาดกลับมาโดนทำร้ายร่างกาย
นี่แล้วลุกขึ้นยืนนี่คือคุณลุงแทบจะทรงตัวไม่ไหวนะฮะ
โอ้โหคุณดูจังหวะนี้โทษ นะคะนี่หนักแล้วนะ
ดูสิครับ ไปดูสภาพคุณลุงหน่อยนะฮะ
สภาพคุณลุง ที่บ้านเด็กกลุ่มนี้ไม่มีลุงไม่มีป้าไม่มีตาไม่มียายกันใช่ไหม
อายุ หกสิบสอง โดนต่อยโดนถีบโดนเตะแบบนี้แล้วเนี่ยฮะ
ยันจนลุงล้มทั้งยืนต่อยคุณลุงเข้าเต็มแรงและกระทืบซ้ำอีก
ปรากฏว่าสภาพคุณลุงเห็นไหมฮะคุณมิ้นคุณผู้ชม
เลือดอาบเลยอะ นี่พยายามที่จะย้อมสีเลือดแล้วนะคุณผู้ชมครับ
ความรุนแรงสุดท้ายมันทำให้เกิดความเสียหายไง
คุณลุงจมูกหักดั้งตรงนี้นะฮะเป็นรอยยาวเลย
และใต้ตาซ้ายนี่มีรอยแตกด้วยครับ
รปภไปช่วยห้ามมีพ่อค้าไปช่วยขวาง
ทำให้คุณลุงเนี่ยไม่โดนซ้ำหนักไปกว่าเดิม
คุณลุงส่งโรงพยาบาลแล้วครับอาการคุณหมออยู่ระหว่างการตรวจเช็ค
ปรากฏว่าบ่ายสามโมงนักข่าวลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
แถวแถวย่านบางใหญ่นั่นแหละครับ เป็นบ้านของลูกชายคุณลุง
ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นลูกชายเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ย
แม่และพ่อไป ตลาดจะ ซื้อ ของมาทำ อาหาร ขาย ก็เอาตกลง มานำข้างหน้า สองก้าว
หลังจากพ่อส่งแม่เสร็จนี่นะฮะขับรถมาจอด
พ่ออาจจะขับเข้าไปจอดในซองจังหวะนั้น
ด้วยความเร็วแล้วมันมีคนยืนอยู่ก่อน
คือจังหวะนี้คือมันทำให้คนรู้สึกว่าแบบ

กลุ่มวัยรุ่นก็ตะโกนถามครับว่า
ขับรถมาแบบนี้ไม่เห็นคนยืนหรือไง
ถ้าเกิดชนขึ้นมาจะทำยังไง
ตอบกลับไปบอกว่าก็เลขประกัน

อาจทำให้กลุ่มวัยรุ่นไม่พอใจ
ก็เลยรุมทำร้ายตามในคลิป

เพราะว่าเห็นความรุนแรงไปแล้วเราไม่สนับสนุนความรุนแรง

ก็เลยบอกว่าแล้วพ่อเป็นยังไงบ้างแม่

โทรเช็คโรงพยาบาลอาการของลุงตอนนี้นะครับ

หลังจากสแกนสมองแล้วเดี๋ยวต้องให้เวลาเลือดมันแห้งไปเอง

ไปพุ่งชนเขา ครับผม เขาก็ตอบว่าอย่างพ่อก็เบื้องต้นคือคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าเขาถาม เขาเลยมาต่อว่าเหรอ

ลุงก็ต้องได้เรียกประกันนั่นแหละเพราะลุงก็ไม่รู้จะทำยังไง
เห็นว่าสามคนอาจจะแบบว่าเออนิดหน่อยแต่นี่คือแบบ รุมแบบ ลุม
ลูกของลุงสมศักดิ์ตอนนี้ไปแจ้งตำรวจที่โรงพักบางใหญ่
ตั้งแต่ หก ตุลาแล้วนะครับ เพื่อให้ตามกลุ่มวัยรุ่น
ที่ทำร้ายพ่อเนี่ยมาดำเนินคดีแล้วยืนยันขอเอาผิดถึงที่สุด
ไม่รับนะครับกระเช้าไม่รับนะครับ

เพราะการกระทำของพวกคุณมันรุนแรงป่าเถื่อนเกินไป
กับคนอายุหกสิบกว่าแล้วก็เชื่อว่าฝั่งคนก่อเหตุ
ก็ต้องมีญาติผู้ใหญ่อย่างน้อยก็น่าจะต้องมีพ่อมีแม่
ทำไมถึงทำแบบนี้กับคนแก่อายุเยอะแล้วด้วยค่ะ

เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าทางคดีนะครับ

เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ

จังหวะขับรถแล้วคนไม่หลบแล้วพุ่งเข้าไปกับ
คือทำร้ายร่างกายผิดแน่อยู่แล้วนะคะ